การเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่มหน่อยค่ะ
ก็ตกอกตกใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เครื่องเล่นนะคะ
ที่ไปตั้งอยู่ในงานฟันแฟร์ที่สะพานพระรามแปด

แล้วก็ทำให้มีเหตุการณ์นี้บาดเจ็บถึงสามคนด้วยกัน
ล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่วิศวกรรมเขาเข้าไปตรวจสอบ

ว่าทำไมเครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์ถึงได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ

ว้าย ว้าย

อยู่ไหนบ้าง

ลงยืนไหน

นี่คือภาพตอนสักประมาณห้าทุ่ม
มีคนถ่ายคลิปไว้ได้พอดีนะคะห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
เครื่องเล่นที่เขาเรียกว่าหมึกยักษ์นะคะ
โปลิโป้นะคะอยู่ที่งานสยามคานิเวอลฟันแฟร์
ตรงใต้สะพานพระรามแปดที่อรุณอมรินนะคะ
คือแขนมันจะมีอยู่สี่แขนใช่ไหม
แล้วแขนข้างนึงเนี่ยนะคะมันเกิดชก
เขาเรียกชกอัพไฮโดรลิกมันเสียหาย
กระเช้ามันก็ตกลงพื้นค่ะ

ส่งโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้สามรายด้วยกันคุณผู้ชม
อย่างที่เราเห็นนะมันจะหมุนจากจุดศูนย์กลางใช่ไหม
ถ้าใครเคยเล่นนะคะมีห้าแขนด้วยกัน
แต่ละแขนจะมีกระเช้าที่นั่งสี่ตัว
เพราะฉะนั้นคนก็จะอยู่บนเครื่องทั้งหมดแปดคนด้วยกัน
นะคะเนี่ยค่ะแต่เมื่อวานนี้ก็
เมื่อคืนนี้ส่งโรงพยาบาลสามคนด้วยกัน
เมื่อเช้านี้รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

กับคุณอาริยาเพ็งประเสริฐผู้อำนวยการเขตบางพลัด
นะคะก็ไปตรวจสอบสวนสนุกที่เกิดเหตุ ครับ
ผู้จัดการสวนสนุกก็นำตรวจ
ตรงจุดที่ไปตรวจสอบมีเครื่องเล่น สิบเอ็ด ชิ้น
ก็ติดตั้งอยู่ในพื้นที่จัดงาน
ซึ่งเบื้องต้นก็พบว่าตัวสลักที่เชื่อมแขนของเครื่องเล่น
ที่เป็นที่นั่งสี่ตัวเนี่ยมันหลุดค่ะนะคะ
เพราะว่าไม่มีน็อตยึดเขาใช้วิธีเชื่อมแทน
นี่พอเชื่อมเนี่ยมันก็ไม่มั่นคงแข็งแรงเพียงพอที่จะรับน้ำหนักได้
เพราะว่ามันต้องเหวี่ยงด้วยไอ้ตัวนี้มันต้องเหวี่ยงด้วย
แต่ว่าพอเป็นเชื่อมมันก็เกิดหลุดได้

ตรงจุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะ
มันต้องเป็นน็อตแต่ว่ากลายเป็นว่าใช้วิธีเชื่อมแทน
ทางผอบางพลัดเขาก็สั่งยุติ
การให้บริการเครื่องเล่นตัวนี้นะคะ

เพราะว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุ

แต่ว่าให้ตรวจเช็คและรายงาน
กว่าจะสิ้นสุดการขอใช้พื้นที่
ก็คือสิ้นเดือนนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ
ซึ่งเรื่องการขออนุญาตพื้นที่

เขาบอกว่าเรียบร้อยก็เป็นไปตามระเบียบนะคะ
แต่ว่าแล้วก่อนเปิดเนี่ยก็มีการเปิดเครื่องให้ทดสอบ

แต่ว่าเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้น

ล่าสุดแพทย์ก็ให้กลับบ้านหมดทุกคนแล้วค่ะ

อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ก็ไปตรวจสอบชิ้นส่วนของเครื่องเล่นที่ชำรุดนะคะ

ก็คือหูยึดหูยึดของแขนเครื่องเล่น
กับชุดสลักที่ยึดกับกระบอกไฮโดรลิกค่ะ
มันหลุดออกจากกันหูยึดบิดงอจนแตกออก
แล้วก็หลุดร่วงลงกับพื้นค่ะ
เราพบว่าตัวหูตรงนี้บางจุดก็ อาจจะมีการ
เวลาตัวเครื่องเล่นตัวนี้เวลาการหมุนการเคลื่อนที่เนี่ย
มันจะมีการสั่นสะเทือนแล้วก็มีแรง
ทั้งจากการหมุนจากการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ
เพราะว่าบางจุดเนี่ยก็มีการอ้าออก
ตัวหูยึดของแขนตัวเครื่องเล่นนะแขนปลาหมึกนะครับ
กับตัวชุดสลักที่ไปยึดกระบอกไฮโดรลิก

ตัวนี้นะครับมีการสลักมีการหลุดออก
แล้วก็ตัวหูยึดเนี่ยมีการบิดงอนะครับแล้วก็เกิด แตกออก

ทำให้ตัวยึดมันหลุดออกมาก็ทำให้แขนปลาหมึก มันล่วงลงสู่พื้น
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
ทางผู้จัดการทั่วไปของบริษัทที่จัดงานเนี่ย
ก็บอกว่าคือเครื่องเล่นพวกนี้เขานำเข้าจากอิตาลี
ระบบเซฟตี้ก็ดี
แล้วตอนเกิดอุบัติเหตุเครื่องก็หยุดทำงานทันที
ไม่มีลูกค้าหลุดออกมาจากที่นั่ง
แล้วที่สำคัญก่อนเปิดให้บริการก็มีการเทสเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องตรวจสอบกันอีกรอบนึง
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความแน่ใจนะคะ
สรุปแล้วเนี่ยคือมีหมึกยักษ์ใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นอะไรนะพึ่ง
พึ่งบินใช่นะคะ ครับที่ขอยุติการให้บริการนะ